รสชาติแรกกันก่อนเลยนะผมตั้งชื่อข่าวนี้ว่า
เมาจริงเฉียวจริงรับผิดชอบจริงลูกผู้ชาย
ก่อนหน้านี้เนี่ยจอดติดไฟแดงนะครับอยู่ที่บริเวณ ถนนสาย
ท่าเรือจ้างตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะฮะ
แล้วคราวนี้เนี่ยตอนออกจากแยกมาปรากฏว่าไป
ยวเอาบิ๊กไบท์คันนี้ครับคุณผู้ชมฮะ อ่า
แต่ว่าพอเฉียวมาได้ปั๊บมาจอด
จอดแล้วคนในรถหลับเอ็นเบาะ

คงสุดแล้วในรถเจอเหล้าขวดหนึ่งฮะ

ตำรวจปลุกเท่าไหร่ไม่ตื่น
คนหลับนี้เราทราบชื่อภายหลังชื่อ
พี่สัญชายโอทุพิมพ์อายุสี่สิบสามปี
ปลุกอยู่นานห้านาทีก็ยังไม่ตื่น

แต่คนนี้คงจำเสียงได้
แม้ว่าอยู่ในพวังตื่น

เมียมาปลุกพี่เขาตื่นนะครับ
แต่ว่าอีกคนนึงคือ
นายปียวัตรเจริญสุขอายุยี่สิบปี

ปรากฏว่าไปดูครับไปดูเห็นหลับอยู่นะฮะ
หลับอยู่นี่แหละครับแล้วก็ปลุกจนกระทั่งเมียมาปลุกถึงจะตื่นนะฮะ
พี่สัญชัยรู้สึกตัวได้ได้ยินเสียงเมียปั๊บใส่เสื้อเลย
แล้วเล่าบอกว่าผมดื่มมาจริงครับ
แล้วก็ยอมรับว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น
รับว่าหลับจริงไม่ได้แกล้งนะ
ใครคิดว่าพี่เขาแกล้งหลับไม่ได้แกล้งครับ
เมาจริงเฉียวจริงรับผิดชอบจริงครับ
โอ้โหเฉียวเสร็จแล้วไปจอดนอนต่อไม่ไหวจริง ครับ
บอกแล้วว่าถ้าเสียงสวรรค์เสียงนี้ตื่นฮะ
ค่ะยังไงก็เดินทางก็เมาอย่าขับอันนี้ก็ต้องเน้นย้ำด้วยนะคะ